ในรูปเดียวกันเลยมันทำได้ยังไงเนี่ย เราจะ พูดไม่จริงอย่าพูด
ไม่ใช่ น้อง

เป็นทางการใช่ไหม
วันวาน
เป็นสิบแปดปี ผมว่าเยอะ
แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า
เจ็บคอต้องมีโรค
ฉันยังห่วงใย
ยังคิดถึงเธอ
เสมอ
บอกว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้
ร้องให้โอ้คุณ นี่ไง
แต่คงได้เจอ
แต่คงอีกหลาย
ต้องเจอกับรักที่ช้ำเท่าไร
มีวันที่ดีกว่า
และวันช้ำใจ
จะเจอกับใครที่ดีสักคน
ยังไงยังไงก็คงไม่คืนกลับมา
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า
ฉันยังห่วงใย
ใจก็ยังคิดถึงเธอ
เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ
แม้ว่าเธอจากฉันไป
ฉันยังเฝ้าดู
เลยอยากจะรู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าฉันรักเธอเดิม
รัก

ฉัน

เดิม

ดื่ม

เธอเสมอ

รักเธอ

เพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม